คุณไปต่อที่อีกหนึ่งสาวโสดแล้วกันนะคะ

หลังจากที่เป็นเมนเทอร์สุดแซ่บคนเก่งไปแล้วนะคะ
ล่าสุดดอดมาเล่นค่ะ เอ็มมิวสิกวิดีโอด้วยนะคะ
ตอนนี้คุณไม่ใช่เล่นนะคะ

คุณ สี่จุดห้า ล้านวิวเข้าไปแล้วที่ฉันดูเมื่อเช้าล่าสุดนั่นเองนะคุณนะ
แล้วก็งานนี้ค่ะเจ้าตัวก็มาเยือนไทยรัฐทีวีแล้วค่ะแล้วก็
เผยค่ะว่าทั้งตัวเองนั้นนะช่วยดูแลความสวย

ก็ขอมาพูดถึงเรื่องอินเนอร์กันหน่อยละกันนะคะ
สาวช้ำรักคิสหอวังนั้นถ่ายทอดออกมาได้ดีเหลือเกิน

inner ส่วนตัวมาใช้ด้วยค่ะซึ่งก็จะเป็น

เรื่องนี้ใช้ไม่ได้แล้วต้องไปเอาอีกเรื่องหนึ่ง
คือสุดท้ายแล้วมันเป็นการรวมชีวิตในหลายอย่างค่ะ
มีบางเทคไปนึกว่าเราแบบเป็นสตอรี่ของเพื่อนด้วยนะ

จับแฟนได้อย่างนั้นอย่างนี้อกหักเจ็บปวดแค่ไหน
คือสิ่งที่เราเคยเห็นสิ่งที่เราเคยเป็น

เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีที่มาของแฮชแท็กว่าแบบ
เปิดเพลงให้ดังร้องไห้ให้จบแล้วก็จากนั้นคือลุกค่ะ
โอ้ยก็โตมาขนาดนี้อาจจะมีมาจากประสบการณ์ความรงความรักบ้างนะ
ที่สำคัญเธอเนี่ยนะอินเนอร์สุดอยู่แล้ว

เพราะว่าแก้มวิชญานีเองก็เปลี่ยนลุค
ก็กินใจกันไปหลายคนนะคะสำหรับเพลงนี้ให้กำลังใจเนาะ